สถานการณ์น้ำยังคงรุนแรงอยู่นะฮะ
จริงแล้วเนี่ยเขื่อนหลักภาคกลาง
หลายพิกัดตอนแรกบอกว่ารับน้ำได้แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว

เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นี่ใกล้เต็มความจุแล้วนะคะ

คือเขาต้องเขาต้องปล่อยน้ำนะครับ

วันนี้วันนี้สามสิบเนี่ยน้ำจะเต็มเขื่อนป่าศักดิ

ฉะนั้นก็ต้องปล่อยแล้วปล่อยคราวนี้เนี่ย
พื้นที่ปลายน้ำก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับมันด้วย

ลงจากเขื่อนมานี่ก็เตรียมท่วมได้เลย
เขื่อนหลักที่บอกไว้ก็คือ
เขื่อนเจ้าพญากับเขื่อนชัยนาธเขื่อนป่า
เขื่อนประศักดิ์นะฮะที่ที่จังหวัดลบบุรีนะฮะ

ที่บอกว่ารับน้ำได้ก่อนหน้านั้นตอนนี้

สถานการณ์มันค่อนข้างแรงน้ำเหนือมาแรงนะฮะ

ดูภาพก่อนดูภาพจุดแรกฮะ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

ร่องน้ำจากลพบุรีก็เตรียมการไว้เลยลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา
มันมาสองสายแล้วมันจะมาบรรจบกัน

เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำได้เลย

ปทุมธานีกรอกกระสอบทรายกันอุตลุดเลย
เตรียมรับมือไว้แล้วขยับไปที่จังหวัดปฐุมธานี
เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วแต่เตรียมแล้วยังไงต่อ
มาแล้วอะมวลน้ำมหาศาลมาที่สามโคกแล้ว
อำเภอสามโคกกับอำเภอเมือง
ตอนนี้มีคำเตือนให้มีการขนย้ายสิ่งของจำเป็นสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ย
ถ้าไม่อยากให้เขาแช่น้ำเอาไปก่อนเลย

นี่มันเพิ่งต้นเพิ่งเริ่มต้นก็เริ่มมาแล้วอะ

นี่คือจังหวัดปฐุมธานีขยับไปอีกใกล้กัน
นนทบุรีนนทบุรีเป็นไงก็ใกล้เคียงกันเหมือนกัน
นี่กำลังทำอะไรอะ สะพานสะพานคนเดิน

รู้เลยว่าถ้าน้ำมาเนี่ยรับรองว่าพื้นไม่มีให้เดินต้อง
มีการสร้างสะพานเอาไว้เข้าออกชุมชนนะฮะ

นนทบุรีก็มีการสร้างสะพานไว้
สะพานนี้คือใช้ถังน้ำมันเหรอ
ใช้ถังน้ำมันเป็นตัววางฐานไว้
แล้วก็เอาตัวไม้มาวางแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีการทำกระสอบทราย
ป้องกันริมแม่น้ำเจ้าพญาที่จังหวัดนนทบุรีด้วย

แต่จริงเราบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าน้ำเหนือหยดแรก

นนทบุรีปฐุมธานีเตรียมรับไว้
และสถานีต่อไปกรุงเทพมหานครครับ
คือไอ้ภาพตอนปีห้าสี่เนี่ยมันมันมันลางแล้วนะใช่ไหมคะ

รุนแรงมาก สุด เนี่ยวิภาวดีเนี่ย
ผมเดินข้ามกลับบ้านฝั่งนู้นนะ

ใครจะเคยคิดว่าต้องไปยืนรายงานน้ำท่วมอยู่

เพราะฉะนั้นสถานการณ์น้ำต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดรายวันเลยนะคะคุณผู้ชม